แต่ทำไมตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง

หรือว่าพวกหล่อนปลูกสตรอเบอรี่ในทะเล

ไม่มีวันเชื่อถ้าไม่เห็นด้วยตา
ตัวเอง เพราะฉะนั้นไปดูฮะ เอาคุณมะตูมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับคุณพิ

ตายแล้ว เออคุณมีอะไรอยู่ในจานนะเนี่ย
วันนี้ผมเอาสตรอเบอรี่สามสายพันธุ์มาให้คุณมะตูมลองทายดูว่า
สายพันธุ์ไหนเนี่ยคือที่เราปลูกที่ฟาร์มฮารุมิกิที่นี่ครับ

อันนี้จะเป็นสายพันธุ์อากิฮิเมะครับจากซิซูโอกะที่ญี่ปุ่น อืม
มันทานยังไงคะเนี่ยแบบทานไม่ถนัดเลยอะค่ะช่วยรบกวนป้อนด้วยได้ไหมคะ
อ่ารสชาติของเขาจะมีลักษณะ อ่าหวานหอม หืม
ใช่จะหอมแบบไม่เหมือนสตรอเบอรี่ทั่วไปเลยแบบอร่อย

ลักษณะของเขาจะเป็นสีขาวชมพู

รสชาติเขาจะหวานหอมเหมือนกัน อ่าครับลอง อุ๊ย

ใหญ่นิดนึง อืม หืมอันนี้แบบ

จะเป็นสายพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ

จะมี character คือหวานหอมเหมือนกัน

อืม

สองอันแรกเนี่ยไม่ใช่อย่างแน่นอน

จริงๆ ขอเฉลย ทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยปลูกที่ฟาร์มฮารุมิกิที่นี่ครับ ใช่ ฮะ

จริงๆเพราะโดยเฉพาะสายพานอากิฮิเมะซึ่งเป็น signature ของเรา
อันแรกอันใหญ่ๆฉ่ำๆที่เหมือนสตรอเบอรี่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยนะ

ทั้งสายพันธุ์อากิฮิเมะและเทนชิเนี่ยเป็นสายพันธุ์จากที่ประเทศญี่ปุ่นที่ปลูกที่เมืองไทย
ที่ฟาร์มที่นี่ครับ คุณแต่เมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนมันจะปลูกอย่างนี้ได้เลย
หรอใส่ผ้าแบบนี้เหงื่อคุณยังออกอยู่เลย
สตรอเบอรี่มันจะขึ้นอย่างนี้ได้ไงคุณอย่ามาโกหกนะหลอกลวงคนดูนะ

อะงั้นขอไปดูด้วยตาตัวเองขอเห็นต้นด้วยตัวเองไม่งั้นจะไม่เชื่อ

ถอดได้เลยใช่ไหมฮะ เพื่อเป็นการ
ได้เลยค่ะ แล้วก็จะ มีเรื่องของการ ให้พนักงานทุกคน

แต่มุมคนดูอะเหมือนเจ้าหน้าที่พาดิฉันมากายภาพบำบัด

เข้ามานี่คือคนละโลกเลยนะอุณหภู มิ อ่า
นี่คือข้างในคือเย็นฉ่ำสบายมากๆท่านผู้ ชมใช่
ที่นี่เราควบคุมในส่วนของสภาวะแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
จำลองสภาวะแวดล้อมให้เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย

นี่เป็นเคล็ดลับของเราในการทำให้สตรอเบอรี่ของเราเนี่ยหวานอร่อย
เราปลูกสตรอเบอรี่ทั้งปีทำให้เรามีผลผลิตให้กับลูกค้าเนี่ย

รู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงรสชาติหอมหวาน
เอ้าก็เพราะว่าคุณป๊อปป้อนหรือเปล่าครับ

แล้วเราก็ใช้พลังงานความเย็นภายในโรงเรือนทั้งหมดเนี่ย

เราก็เอาความเย็นนั้นมาใช้ในการทำให้โรงเรือนนี้เย็น

ที่นี่เราควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนของเราเนี่ย
ให้ตรงตามสิ่งที่ต้นไม้เขาต้องการเลย

อย่างเช่นตอนกลางวันเนี่ยเราคุมอยู่แถวๆยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส

แล้วตอนกลางคืนจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า

ใช่ก็คือเราจำลองญี่ปุ่นมาไว้ที่โรงเรือนของเรา
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโรงเรือนอัจฉริยะของจริงนะ

ในการจ่ายให้กับต้นไม้ตามที่เขาต้องการเลย
โอ้โหเรียกว่าเราควบคุมตั้งแต่แบบต้นไม้ยันดิน
เพราะฉะนั้นผลผลิตของเราเนี่ยอร่อยไม่พอ

พอมาเห็นด้วยตาตัวเองกับต้นเนี่ยเลยมาเทียบเลยเนี่ย
เป็นของที่นี่จริง ๆ ปลูกที่ฟาร์มแห่งนี้จริง ๆ สุดยอดมากเลยอะคุณปั๊บ

หวานหอมสดชื่นเหมือนนำเข้าของจริงเลยนะฮะที่ไร่นี้นะฮะ
ใช่คุณมะตูมไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นเพื่อจะทานสตรอเบอรี่ในช่วงที่ญี่ปุ่นมีสตรอเบอรี่ด้วยครับ

ตอนนี้คุณมะตูมสามารถทานสตรอเบอรี่ได้ตลอดเวลาในประเทศไทย

จากที่อธิบายไปว่าเรามีการควบคุมโรงเรือน ควบคุมแสงน้ำไฟทั้งหมดเนี่ยฮะ
เราใช้ผึ้งเนี่ยในการที่เขาผสมเกสรดอกเพื่อผลิตเป็นลูกสตรอเบอรี่
หนึ่ง ลูกครับ เดี๋ยวนะหมายถึงผึ้งอะนะผึ้งที่เป็นรังผึ้งเลยนะครับ ใช่ครับ

เขาจะมาช่วยผสมเกสรดอกสตรอเบอรี่ครับ
ก็คือเราใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติไปอีก

ฮะ โอ้ gracias.

ขอบคุณน้องพึ่งมากเลยนะฮะที่มาผสมเกสรของสตรอเบอรี่ให้มะตูมได้ทาน

อร่อยฮะ โห เยอะมาก

มาดูซิว่าอะไรจะหวานกว่ากันค่ะ
ครับก็อันเนี้ยจะเป็นตัวช็อกโกแลตที่ frappe มา ครับ
แล้วก็จะมันจะมีตัวดินสีดำเนี่ยจริงๆเป็นช็อกโกแลตนะ

เราก็จะมีสตรอเบอรี่ ที่เพิ่งออกมาจากโรงเรือน อืม

เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าว่าเสน่ห์ปลายจวักที่แท้จริงเป็นยังไง อ่าครับ
ที่รักดูสิเขาทำสวนทั้งวันเลย

จากนั้นเนี่ยเราก็จะวางไฮไลท์ของเราไป
แม่คือสตรอเบอรี่ของฟาร์มเรา

ว้าว

จริงเหรองั้นเราแต่งงานกันเลยไหม ครับผม ได้เลยครับ
โอ้โห นี่ก็คือเหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย
ใช่เลยครับ ในนี้จะมีทั้งอากิฮิเมะเทนชิ แล้วก็ Royal แปดสิบ ครับ โอ้
คุณภาพของสตรอเบอรี่เนี่ยเราคัดสรรทุกลูก
อืม งั้นคุณ น้องคะมาตุ้มเอานี้เลยอ่า ลองเชิญเลือกครับ
เอาทั้งหมดเนี่ยสามสายพันธุ์สี่กล่อง ห่อมาเลยถึง ห้าพันมา
ถ้าไม่ถึง ห้าพัน จะได้จ่ายสดได้หรือว่าโอนได้ค่ะ

น้องพี่เอาสี่กล่องไม่ใช่สองกล่องนะคะ

เดี๋ยวก็นะ อาคิฮิเมะไซส์ L หนึ่งกล่อง ไซส์ M อีกหนึ่งกล่อง
และเทนชิอีกหนึ่ง Royal แปดสิบ อีกหนึ่ง
ทั้งหมดนี้คือ สองพันสองร้อย บาทเหรอคะ
แม่เจ้า คุ้มมากราคาดีสุดๆเลยนะฮะ ขอบคุณมากเลย นะที่แบบทั้งพามาชมฟาร์มไม่พอครับ
พามาทำกิจกรรมในคาเฟ่และยังพามาช้อปปิ้งได้ของกลับบ้านอีกอะพี่ปา
อุ้ยยินดีมากและขอบคุณมากนะคะ
เพราะว่านอกจากจะมีฟาร์มสตรอเบอรี่ให้เข้าไปดูผลผลิตข้างในแบบด้วยตาเราเนี่ยนะคะ
ไม่งั้นมะตูมไม่เชื่อนะว่าที่เนี่ยสามารถปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์นำเข้าเหมือนประเทศญี่ปุ่นได้จริง ๆ นะคะ
เท่านั้นไม่พอนะครับสำหรับใครที่แบบว่า
ที่เนี่ยนอกจากจะมีฟาร์มข้างในแล้วนะครับ
ยังมีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักตะมุตะมิ
และที่สำคัญสามารถช้อปปิ้ง
ซื้อสตรอเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆ

สามารถซื้อที่นี่แล้วก็กลับไปทานที่บ้านได้เลย
ซึ่งที่มะตูมพูดมาทั้งหมดเราอยู่ที่ระยองนะ

สักครั้งถ้าใครมีเวลารบกวนมาตรงนี้
แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอุ๊ยยังไม่สะดวกมาระยองไม่ต้องห่วงครับ
สามารถไปที่ปตทสำนักงานใหญ่นะครับผม
ให้ลองชิม ให้ลองได้รู้ว่าผลผลิตของที่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่สะดวกมาระยองไปเจอกันที่วิภาวดีได้เลยนะครับ
แต่ถ้าเกิดใครยังไม่สะดวกออกไปไหนเลย